ตองคุณใช้บัตรเครดิตหรือเปล่า บัตรเดบิตคุณก็มีใช่ไหมเอางี้ละกันล่ะครับคุณผู้ชมครับ ใช้สิคะโอ้มีทุกบัตรนะคะ
เรื่องของบัตรต่างที่เรามีเก็บรักษากันให้ดีเพราะมันมีข่าวออกมาเป็นข่าวดังเลยนะครับว่ามีหลายคนตกเป็นเหยื่อครับ
โดนดูดเงินออกจากบัตรเดบิตที่มีเงินอยู่ในบัญชีหรือการใช้บัตรเครดิตที่ผิดปกติ
เอางี้ละกันพอจะมีวิธีการป้องกันเบื้องต้นเป็นอย่างไร
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
อยากจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้อันตรายครับ
กรณีที่เงินถูกดูดออกจากบัญชี

แต่ว่าโดนดูดออกจากบัญชีทีละน้อย
ทีละน้อยเท่าไหร่เหรอ

ทำไมต้องประมาณเงินไม่กี่บาทแบบนั้น

นั่นคือช่องทางครับมันเป็นช่องทางของมิจฉาชีพ
ที่จะมาหลอกดูดเงินจากเงินในบัญชีของเรา
หรือบัตรเครดิตของเราที่อาจจะมีการทำธุรกรรมที่ผิดปกติ
แบบรูดเงินทีละสามสิบ ยี่สิบบ่อยแบบนี้ไง

เอางี้ละกันครับผมเนี่ยนะฮะไปดูเรื่องของวิธีการป้องกันเบื้องต้น

เชี่ยวชาญด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยคอมพิวเตอร์
ท่านแนะนำว่าอย่างแรกเลยบัตรเครดิตบัตรเดบิต
อยู่ในสายตาตลอดนะต้องจำให้ได้ว่าอยู่ตรงไหน
แล้วเก็บไว้ตรงนั้นเป็นประจำจะได้ไม่หาย
สองครับอย่าผูกบัญชีกับผู้บริการที่คุณคิดว่ามีความเสี่ยง
เป็นไปได้นะจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงินแต่ละครั้งเนี่ย
ก็คือเลขยืนยันคอนเฟิร์มที่จะส่งเข้ามาในมือถือของคุณ
แล้วคุณก็นำเลขนั้นไปยืนยันในการที่จะจ่ายเงินเติมเงินอะไรแบบนี้
เขาเตือนแบบนี้นะการเติมเงินในเกม
ก็จะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เอางี้ละกันนะครับ อ๋อ
ผูกกับบัญชีเพราะเงินเวลามันหายแล้วเนี่ย
มันเอาคืนยาก ถามว่าเอา คืนได้ไหมได้บัตร เดบิตใช่ไหม

ไม่ต้องผูกบัตรเอาไว้กับบัญชีอะไรเลยดีที่สุด
ครับอย่างที่สี่นะครับปิดเลขหลังบัตรเครดิตและเดบิต

คุณรีบเปิดดูเลยบัตรเครดิตบัตรเดบิตมันจะมีเลขอยู่ข้างหน้ายาวอะ

แต่ที่ผมพูดถึงคือไอ้เลขที่อยู่ด้านหลังบัตร

คือถ้าจะเอาให้ชัวร์เป็นไปได้ขูดออกเลยหรือปิดให้สนิท
แล้วคุณจำเลขนั้นให้ดีไม่ใช่ว่าคุณไปขูดออกแล้วคุณจำไม่ได้นะ

นั่นคือเลขสำคัญที่มิจฉาชีพถ้าเกิดได้เลขนั้นไปแล้วก็
มีโอกาสที่จะแฮ็กข้อมูลจากคุณแล้วก็ดูดเงินคุณจากในบัญชีได้
ใช่ช่วงนี้มีกระแสข่าวกันเยอะ

บอกแบบนี้อันนี้เรื่องจริงนะ

เขาบอกว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เสี่ยงก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ก็จะมีการผูกบัตรก็คือข้อมูลการทำธุรกรรมการเงินจะมีอยู่ในออนไลน์เยอะ
เราก็โทรไปแจ้งก่อนแจ้งอายัดกับทางแบงค์บัตรต่างที่เรา
ว่าตอนนี้ผู้ที่เป็นเหยื่อนะครับทางธนาคารเขาก็บอกให้โล่งใจไว้ก่อนว่าเขาเนี่ยจะยอมเป็นผู้เสียหายเอง

ก็คือก่อนที่ถ้าเป็นบัตรเดบิตเดี๋ยวได้คืนแต่ว่าถ้าเป็นบัตรเครดิต
คุณโทรไปแจ้งได้เขาจะส่งยอดใช้จ่ายจริงของคุณมาให้ใหม่แล้วค่อยจ่ายไปนะคะ